อันนี้เราปูใช้ปูอะไรครับใช่ไหม ปูใบใช้ได้แต่กล้าม
เนื้อใช้ไม่ได้มันไม่มีเนื้อ มีแต่กล้าม มีแต่กล้ามอย่างเดียวเลย ใช่
แล้วทำไมเราถึงเลือกกั้งตั๊กกะแตมาใส่ครับ
กั้งตั๊กแตนคือเนื้อมันจะขาวสวยครับและเนื้อมันจะค่อนข้างเยอะ
ถ้าลูกค้าจะกลับมาร้านเราซ้ำๆเนี่ยคือการ
ดูแลแล้วก็การบริการพูดคุยดูแลเขาเป็นสไตล์กันเอง
เหมือนแบบมาบ้านมาบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทย แน่นอนนะคะว่าทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงแบบนี้ เรามีนัดกันที่ช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ เพื่อเดินทางออกไป
หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น
เครื่องก๋วยจั๊บจัดหนักกับน้ำข้นสุดกลมกล่อมจากร้านก๋วยจั๊บป้าไหมร้านดังแห่งชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ที่เปิดขายมานานกว่า ห้าสิบ ปี ต่อด้วยเมนูสปาเกตตี้สุดสร้างสรรค์ที่หยิบ
ความสดใหม่ของอาหารทะเลผนวกรวมกับรสชาติอันจัดจ้านของต้มยำแบบไทยๆจนกลายเป็นสปาเกตตี้ต้มยำทะเลจานเด็ดจากร้านท่ามาจัน
แล้วก็ไปปิดท้ายกับเมนูผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสด
ที่ใช้เส้นจันเหนียวนุ่มคลุกเคล้าในน้ำปรุงใส่สละผลไม้ขึ้นชื่อในท้องถิ่น
มาเป็นส่วนประกอบเกิดเป็นน้ำผัดไทยที่โดดเด่นและแตกต่าง
เจ้าเดียวในจังหวัดที่ร้านผัดไทยร้อยกระทะ
เรียกว่าอร่อยขยี้ใจคุณผู้ชมทางบ้านกันแบบสุด
และสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังเดินทางกันที่ดินแดนชายฝั่งตะวันออก
เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะครึ่งร้อยสวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายคน
ใช่แล้วล่ะค่ะเรากำลังพูดถึงจังหวัดตราดนั่นเอง
ว่าแล้วก็มาเริ่มต้นเสิร์ฟความอร่อยกันด้วยก๋วยเตี๋ยวปูเจ้าเก่าเจ้าดังมากกว่า สามสิบหก ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวกั้งน้ำใสเจ้าแรกในเมืองตราด
กับรสชาติความอร่อยแท้จริงจากกั้งสดแห่งท้องทะเลตราดที่ร้านสุขใจ
แล้วไปปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลเมนูพาสต้ารสชาติเผ็ดร้อนจากสมุนไพร
อย่ารอช้าสิคะไปค่ะไปไปทำให้ทะเลตราดต้องลุกเป็นไฟกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริศเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับผม
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดตราดนะครับ เมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองครึ่งร้อยเกาะ สุดทางบุรพาของเรานะครับ
รับรองวันนี้จะมีทั้งความรู้และความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
แต่รู้ไหมคะว่ากว่าจะเป็นตราดในทุกวันนี้ เมืองนี้เนี่ยมีเรื่องราวและประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความสำคัญต่อประเทศไทยของเราไม่น้อยไปกว่าเมืองไหนๆ
โดยตามประวัติศาสตร์เมืองตราดนะคะ มีบันทึกไว้ราวสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการปรับปรุงบ้านเมืองครั้งใหญ่
โดยจัดแบ่งการบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นส่วนกลางและส่วนภูมิภาคค่ะ โดยพื้นที่บริเวณจังหวัดตราดนี้จัดเป็นส่วนภูมิภาคที่เรียกว่าหัวเมืองชายทะเล ซึ่งมีความสำคัญในการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศทางทะเลค่ะ
ส่วนที่มาที่ไปของชื่อตราดนั้นนะคะสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่ากราดอันเป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้ทำไม้กวาด
เนื่องจากในสมัยก่อนต้นกราดนี้มีจำนวนมากในบริเวณนี้นั่นเองค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็เป็นเวลากว่า สามร้อย ปี
ชาวเมืองจึงรู้จักและเรียกขนานนามเมืองนี้ว่าตราดนั่นเอง และเพราะจังหวัดตราดเป็นเมืองติดทะเล จึงเป็นเรื่องดีที่จะมีวัตถุดิบสดใหม่จากทะเลอย่างปูกุ้งกั้ง หรือสัตว์ทะเลอื่นๆ ให้ได้รับประทานและส่งออกจนสร้างชื่อให้กับจังหวัดเลยก็ว่าได้
และร้านแรกนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะครับเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองจังหวัดตราดแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าตอนทำข้อมูลเนี่ยผมเสิร์ชหาร้านก๋วยเตี๋ยวในจังหวัดตราด
ร้านนี้ก็ขึ้นมาชื่อแรกเลยครับนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทนั่นเองนะครับ
เพราะว่าร้านนี้เปิดมายาวนานและก็มีเมนูเด็ดที่คนจังหวัดตราดทุกคนแทบจะเคยชิมมาแล้วนะครับ
เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ขุมวิท โอ้นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย ทำไมถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวปู ค่ะ สามสิบหกปี
สุขุมวิทก่อน ก็เป็นเป็นซอยจากถนนใหญ่เข้ามา อ๋อนี่

ไปเรื่อยเลยขายอยู่ที่นี่มาตลอดเลย ค่ะตลอดเลยลูกค้าติดเยอะหยุดก็ไม่ได้เลิกก็ไม่ได้ เหรอ ก๋วยเตี๋ยว

แม่เป็นคนคิดการเอาปูมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะใส่เป็นไงใส่
ทั้งตัวใส่เป็นเนื้อใส่เป็นอะไร และเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวปูของเราที่ทำ แกะเป็นเป็นเนื้อ
โด่งดังมันคืออะไร เนื้อปูนี่เหรอเมื่อก่อนตอนที่เราขายมีคนอื่นขายก๋วยเตี๋ยวปูไหม ก็คือปู ไม่
ก๋วยเตี๋ยวปูแล้วหน้าตาเป็นยังไงมีส่วนผสมอะไรบ้าง

เราพูดถึงปูกันเลยแม่ขอดูปูหน่อยได้ไหม
ปูทะเลก็คือปูดำป่ะปูดำกระดองดำดำใช่ไหม ปูใบใช้ได้แต่กล้าม
เนื้อใช้ไม่ได้มันไม่มีเนื้อ มีแต่กล้าม มีแต่กล้ามอย่างเดียวเลย
เราก็เอากล้ามเขามาแกะ เนื้อมันเป็นยังไง มีกล้ามเล็กกล้ามใหญ่
ลักษณะเนื้อเป็นไง ลองกินได้เลยเหรอ ลองกินไหม เนื้อมันก็อร่อย
เนี้ยว่าเนี้ยอันเนี้ย อันนี้เอาไปทำเอาไปเอาไปนึ่งเอาไปลวก
ต้ม อืม เนื้อมันจะหวานเนอะเนื้อนุ่มแล้วนี่อะไร
นี่ปูม้า กล้ามปูม้าแล้วก็เนื้ออันเล็กเล็ก อันนี้เป็นกล้ามปูม้า
อันนี้คือเป็นปูในท้องที่เลยจ้ะ ว่าด้วยเรื่องของปูปู
เชื่อว่าทุกคนนะคะรู้จักและเคยรับประทานกันอย่างแน่นอน
แต่ผู้บริโภคอย่างเราก็คงจะไม่ทราบเลยว่าเจ้าปูพวกนี้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วมีถิ่นกำเนิดอยู่ในน่านน้ำแถบอินโดจีนและแปซิฟิก
ซึ่งมีมากกว่า หกพัน ชนิดเลยทีเดียวค่ะ แต่หากเฉพาะในประเทศไทยนะคะ
ก็จะมีประมาณ แปดร้อยยี่สิบสี่ ชนิด ซึ่งปูที่พบมากในแถบทะเลเมืองตราดก็คือ
ปูใบนั่นเองค่ะโดยลักษณะของปูใบนี้นะคะ
เป็นสัตว์ทะเลที่ชอบอาศัยอยู่ตามโขดหินจะมีกระดองรูปไข่พื้นผิวเรียบ
และมีหนามบริเวณขอบมีก้านตาสั้นและตาขนาดเล็กค่ะ
แต่จะมีกล้ามที่ใหญ่และแข็งแรงเอามากมากแต่คนเมืองตราดนี้เขาจะรับประทาน
ใบ้แบบเชิงอนุรักษ์ค่ะด้วยการเอาเฉพาะส่วนกล้ามปูไปรับประทาน
แล้วปล่อยเจ้าปูกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิมและไม่ต้องห่วงไปนะคะ
เพราะเจ้าปูใบ้พวกนี้มีกลไกในการสลัดทิ้งอวัยวะ
จึงทำให้สามารถสร้างส่วนกล้ามที่หลุดไปได้ขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ
อันนี้มีปูใบอะแล้วก็มีอะไรอีก มีกั้ง
มีกั้ง ส่วนมากลูกค้าจะมาทะเลรวมเลย

ก็มีปูมีปลาหมึกปลาหมึกมีกั้งมีกุ้งมีลูกชิ้น

แล้วก็มีหมูบดมีหือกล้วยนะฮะอันนี้นะฮะ
แล้วเส้นล่ะเรามีเส้นอะไรบ้าง แบบหมี่หมี่เกี้ยว

เกี้ยวกุ้งค่ะเกี้ยวหมูเกี้ยวกุ้ง
เป็นแบบนี้เกี้ยวกุ้งเป็นแบบนี้เป็นแท่งแบบนี้
แล้วก็เป็นอันนี้เกี้ยวหมูอืมอ่า
มีเส้นหมี่ แล้วก็ เส้นหมี่ เส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้นเล็กอันนี้เส้นเล็กของตราด อ่าจุดเด่นของเส้นเล็กตราดเป็นยังไงครับ
เส้นเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มลวกนานไหมอย่างงี้

จากมีเส้นเล็กเส้นบะหมี่แล้วมีเส้นปลาเส้นปลาด้วย
นะเส้นปลาโอ้ยกลมเส้นปลาแบบนี้ยาวเหนียว

โอ้โหเส้นนี้มาจากมหาชัยเลยโอ้โหนี่นะฮะเส้นปลาก็มีนะฮะ
คุณพระคุณเจ้าสมกับเป็นร้านเส้นเปิดเบรกจริงเลยล่ะค่ะ
เพราะไม่ว่าจะมโนอยากจะรับประทานเส้นอะไร ที่ร้านนี้ก็มีแทบทุกเส้นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเส้นเบสิกอย่างเส้นเล็ก เส้นใหญ่มีขาวบะหมี่ มีทั้งเส้นกลมและเส้นแบน รวมไปถึงวุ้นเส้นและเส้นปลา เห็นอย่างนี้
บอกเลยว่ากว่าเหล่าบรรดาเส้นต่างจะเข้ามานอนสวยในตู้เนี่ย
ต้องผ่านการคัดเลือกจากป้าศรีอยู่หลายรอบเลยทีเดียวค่ะ
ก็เพราะป้าศรีเขาอยากให้ทุกอย่างในร้านมีคุณภาพเพื่อส่งต่อสิ่งดีให้กับผู้บริโภค
แหมตั้งใจทุ่มทุนและทุ่มเทขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยที่ร้านนี้เป็นร้านเด็ดดังของเมืองตราดแห่งนี้
กระดูกก็กระดูกข้อกระดูกกระดูก ข้อขาตั้งอะไรพวกนี้ใช่ไหม

เราใช้แค่กระดูกหมูอย่างเดียว

หัวเท้า ความหวานของผักต่างต่าง

โอ้โหรับรองว่าน้ำเข้มข้นแน่นอน
นี่แค่วัตถุดิบเมนูแรกเท่านั้นนะคะ
แต่มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวปูสุขุมวิทเซเลบริตี้แห่งเมืองตราดทั้งที
ป้าศรีเขาก็ไม่ได้จัดให้แค่เมนูเดียวหรอกค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าอีกเมนูจะเป็นเมนูอะไรและมีความพิเศษขนาดไหน
อดใจรอสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกันนะคะ